ที่อาจจะกลับมาสงบเรียบร้อยตามลำดับ
หัวหน้าคอสชก็เลยมีคำสั่งออกมานะคะที่จะโยกย้ายหลายคดีเลย
จากที่อยู่ในอำนาจของสารทหารให้กลับไปเป็นอำนาจของสารยุติธรรมค่ะ
เมื่อวานนี้ราชกิจจานุเบกษาก็ได้เผยแพร่คำสั่ง
หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช.

เรื่องการดำเนินการเกี่ยวกับคดีบางประเภทที่อยู่ในอำนาจสารทหาร
หลังบ้านเมืองมีความสงบเรียบร้อยตามลำดับ
โดยอาศัยอำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ของรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว
ด้วยความเห็นของด้วยความเห็นชอบของคอสช.
มีคำสั่งให้การกระทำความผิดตามประกาศคสชฉบับที่ สามสิบเจ็ด
เรื่องความผิดที่อยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีของสารทหาร

เรื่องคดีที่ประกอบด้วยการกระทำหลายอย่าง
เกี่ยวยงกันให้อยู่ในอำนาจของสารทหาร
และประกาศคสชฉบับที่ ห้าสิบ
เรื่องให้สารทหารมีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีอาวุธปืน

หรือวัตถุระเบิดที่ใช้เฉพาะแต่การสงคราม
ซึ่งได้กระทำตั้งแต่วันที่คำสั่งนี้ใช้บังคับ
ให้กลับไปอยู่ในอำนาจการพิจารณาพิพากษาของสารยุติธรรมค่ะ